เมื่อวานนี้นะคะมีคนบันเทิงตรวจพบเชื้อโควิดเพิ่มอีกแล้วล่ะค่ะ
รายนี้ค่อนข้างน่าตกออกตกใจนะคะ

ภรรยาเขาเพิ่งคลอดลูก

ตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าไปสามรอบแล้วคุณผู้ชม
คือรอบที่สามเนี่ยที่ตรวจเพราะว่าเพื่อความมั่นใจนะคะแต่ปรากฏว่าติดเชื้อโควิดค่ะ
ซึ่งตรวจไปเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ผลออกเมื่อวานนี้เป็นบวกค่ะ
พร้อมกับโพสต์นะคะแล้วก็บอกภรรยาและลูกสาวซึ่งเพิ่งลืมตาดูโลกนะคะว่าตรวจไม่พบเชื้อนั่นเองค่ะ
ซึ่งภาวนาให้รอบต่อไปก็ไม่พบเชื้อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพี่ฟุ๊กก็ได้ออกมาขอโทษทุกคนที่ใกล้ชิดเขาในช่วงนี้และขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
จากเคสนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งพิธีกรหนุ่มคุณกันตถาวรกับภรรยานะคะซึ่ง
ก็คือคุณฟุ๊ก คือคุณฟุ๊กไปเยี่ยมลูกเขาแล้วปรากฏว่าก็คือมันมีช่วงที่แบบถอดหน้ากากด้วยที่เขาบอกน่ะนะคะ ไล่เลี่ยกันนะโรงพยาบาลเดียวกัน
ก็ไปตรวจแล้วเช่นเดียวกันนะคะครอบครัวคุณกันตาถาวรผลออกมาเป็นลบแต่ว่าก็แยกตัวออกไปอยู่นะคะคุณผู้ชม
โดยตอนนี้นะคะได้แยกกันอยู่กับแฟนสาวนะคะซึ่งผลตรวจของแฟนสาวไม่พบเชื้อค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเจ้าตัวก็โพสต์ภาพที่บอกว่าเหมือนกลับไปใช้ชีวิตเหมือนตอนบวชเลย
คือกักตัวรอโรงพยาบาลอยู่ นะคะ ไปดูแลตัวเองไปก่อน
ซึ่งในช่วงค่ำเนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมก็เป็นภาพที่พี่เจสันยังบอกว่านะคะ
ก็เหมือนตอนที่จะบวชเลยนะคะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ
แล้วก็ถือโอกาสนี้พิจารณาธรรมนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตกันใหม่ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ
ฝากดาราสาวเชอรีนค่ะเชอรีนนี่เป็นน้องสาวของนักแสดงชื่อดัง
ถูกต้องนะคะก็ได้โพสต์ว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เป็นการตรวจรอบสองรอบแรกเนี่ยคือแฟนเขาติดนะคะ
แล้วก็ไปตรวจปรากฏว่าแฟนติดแต่ตัวเองไม่ติดปรากฏว่าไปตรวจรอบสองเนี้ย
ซึ่งก็ติดโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกันค่ะนี่เป็นการตรวจรอบสอง
เพราะว่าเขาได้ไปร่วมงานวันเกิดของคุณอุ้มลักษณะไง
ซึ่งในเคสนั้นก็มีดีเจเพชรจ้ามีนิวเคลียร์แล้วก็สองครอบครัวเลยค่ะ

ใช่ตรวจรอบสองก็ท้ายที่สุดก็คือติดโควิดสิบเก้านั่นเองนะ
ช่วงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเนาะเชอรี่เนาะ